สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคน
คู่กัดสะบัดข่าว

มีเรื่องต้องมาพูดคุยกันเยอะ

โอ้โหมันมีมากมายหลายข่าวสารไงคุณชิสา

เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้จิตใจเรามันดีขึ้น

เพลงสตริงเพลงสากลมากมายหลากหลาย
วันนี้เราจะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะ

เพลงอะไรที่คุณผู้ชมอยากมอบให้กับพิธีกรคู่กัดสะบัดข่าว

หรือให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศ

แฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชม

เหมือนเดิมเหมือนเดิมเพราะวันนี้เราจะแจกรางวัลนะคุณชิสา
ถูกต้องเป็นบัตรกำนันห้าร้อยบาท

ประกาศรายชื่อท้ายรายการวันนี้นะคะ

วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายนะฮะ

ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด

โจชัยภูมิปิดถนนเปิดศึกกลางงานบุญ
โอ้โหไม่สนใจใครเลย
แล้วงานนี้จบยังไงต้องติดตามครับ
คนขับรถพ่วงหัวร้อนฉุนไม่ยอมให้แซง
จากนั้นถือมีดขู่ทำร้าย
ใจเย็นก่อนจ้า
ตามกันทุกวันวงการสงฆ์ไม่มีแผ่วจริง
ล่าสุดครับหมอปลางานเข้าชาวบ้านเขาไม่พอใจ
พร้อมกับแจ้งความดำเนินคดีข้อหาบุกรุก
หลังจากนำกองทัพสื่อบุคคลวัดโนไทยที่โคราช

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ชอบสิแหมเพลงประจำคู่กัดสะบัดข่าว
เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมชอบเพลงไหน

หรือว่าจะมอบเพลงไหนให้กับเราหรือใครก็ได้

เดี๋ยวเราจะเลือกข้อความที่ถูกใจสองท่าน
รับของรางวัลก็คือบัตรกำนันมูลค่าห้าร้อยบาท

รางวัลนะท้ายรายการนี้เดี๋ยวรู้กัน
เพราะฉะนั้นส่งกันเข้ามาแบบไม่ต้องเกรงใจเลยค่ะ

เรื่องราวของหมอปลากันหน่อยโอ้โหร้อนแรงไม่หยุด
ที่บอกว่าล่าสุดไปแถวโคราชใช่ไหม
ไปที่วัดแห่งหนึ่งเรื่องของเรื่องน่ะเหมือนกับว่า
สร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านเขาออกมาประท้วงแล้วนะหมอปลารู้ยัง
นี่เราให้ดูภาพเก่าก่อนวันที่หมอปลาบุกไปคุณผู้ชมครับ
ที่วัดโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมาที่โคราชไง
ไปตามหาพระรูปหนึ่งพระที่ชื่อว่าพระชาคริสต์
ที่เขาถูกผู้หญิงอายุยี่สิบสามปีออกมาประกาศบอกว่าถูกพระชาคริสต์เนี่ย

ใช่ค่ะแล้วการที่บุกสำนักสงฆ์บุกไปที่กุฏิเนี่ย
เหมือนกับไปโดยไม่ได้ขออนุญาตไงชาวบ้านเลยไม่พอใจ
ใช่แล้วล่ะครับคุณชิสาชาวบ้านเขาไม่พอใจอย่างเดียวไม่พอ
ทางคณะกรรมการวัดแล้วก็ชาวบ้านที่เขาศรัทธา
หลวงพ่อจอยเจ้าอาวาสวัดโนนไทยเนี่ยเขาเตรียมจะไปแจ้งความด้วยนะ

คือด้วยความที่ว่าหลวงพ่อจอยเนี่ยท่านเป็นเจ้าวาดวัดนนไทย
และท่านก็เป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณด้วยนะ โอ้ก็มีชาวบ้านเริ่มใส่ศรัทธากันเยอะแหละนะคะซึ่งหนึ่งในชาวบ้านที่ต้องการให้หมอปลาเข้ามา
อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
เข้ามาหลวงพ่อจอยกำลังฉันเพลอยู่ใต้กุฏิ เออมาเหมือนกับว่าเหมือนรบกวนเวลาฉันน่ะนะคะแต่ว่าหมอปลาเนี่ยกลับพาคนจำนวนมากขึ้นไปที่ชั้นสอง โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวหลวงพ่อสักคำ และอีกอย่างหนึ่งคือไม่ถอดรองเท้าด้วยน่ะก็เลย ถือว่าเหมือนกับไม่ให้เกียรติไม่ให้ความเคารพหลวงพ่อจอยแม้แต่น้อยพระท่านไม่รู้เรื่องเลย อืม อืม อืม เลย
คุณป้าว่ายังไงบ้างคะ
มาถึงก็คือจู่โจมเลยอะ
ไม่มีการว่าขออนุญาตเลย
อยากลองเจ้าอาวาสก็ไม่ขอเจ้าอาวาสก็ไม่ขอ
ทั้งที่ก็อยู่นะแล้วก็ไม่ถามใครเลย
มาถามหาแต่พระแต่พระองค์นั้น
แล้วเขาจะไปรู้ไหนถามในแม่ครัวแม่ครัวก็ไม่รู้
ไม่พอใจกันสักคนเลยไม่เคารพสถานที่
ไม่เคารพหลวงพ่อด้วยแล้วก็เสียชื่อวัดเสียชื่อบ้านด้วยจ้ะ
อยากให้หมอป่านำมาพูดคุยกับหลวงพ่อมาขอขมา
ต้องเคลียร์ต้องแยกประเด็นกันนะที่ชาวบ้านเขาไม่พอใจตรงที่
เหมือนกับหมอปลามาไม่ได้ขออนุญาตหลวงพ่อ
หลวงพ่อเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพระที่เขาโดนกล่าวหาด้วย

ไปถามอีกหนึ่งท่านผู้ใหญ่บ้านครับนายพิเชษของกิ่ง
เขาบอกว่าที่ชาวบ้านไม่พอใจครั้งนี้
อย่างที่ผมบอกเลยคือไม่ได้ปกป้องพระรูปที่

แต่ชาวบ้านต้องการปกป้องตัววัดโนนไทย
และปกป้องชื่อเสียงของหลวงพ่อจอย
หลังจากนี้นะครับทางคณะกรรมการวัดจะรวบรวมหลักฐาน
เขาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับหมอปลาในข้อหาบุกรุก
เนื่องจากวัดเนี่ยก็เป็นของนิติบุคคลนะ
ทำอะไรก็ต้องแจ้งก่อนไม่ใช่ถือวิสาสะบุกรุกเข้าไปแบบนี้
นั่นคือในมุมของชาวบ้านเดี๋ยวต้องรอในมุมของหมอปลา
พอรู้เรื่องนี้แล้วเขาจะว่ายังไงต่อนะ
หมอปลาก็ภารกิจเยอะนะคะ

วัดที่ปิดป้ายประกาศห้ามหมอปลาเข้าใช่ไหมเรื่องมีทุกวันคุณผู้ชมเหมือน
กับเรื่องตีกันในงานบุญก็มีแทบทุกงานคุณชนะ
อย่างกรณีนี้เกิดขึ้นที่ชายภูมิค่ะเขาจัดงานประเพณีงานบุญอย่างดิบดีเลย
แต่สุดท้ายกลุ่มวัยรุ่นมาตีกันโดยไม่สนใจว่าใครจะโดนลูกหลงเลยค่ะ
โอ้โห เละตุ้มเป๊ะ ไม่รู้ใครเป็นใครค่ะคุณช จริงคุณชิสา
จะตีกันแบบนี้เจ็บกับเจ็บอะค่ะพังกับพังแล้วค่ะ
คือเขาจัดงานบุญเดือนหกนะคะมีการแห่พานบายสีถวายเจ้าพ่อพญาแหลที่ชัยภูมิอะ ครับ
แต่ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกตีกันกลางงานนะคะแล้วก็ตีกันกลางถนน
คือสองฝ่ายเนี่ยไม่มีใครยอมใครเลยนะคะพอชกต่อยกันคลุกวงในแล้ว
ก็ยังตามมาด้วยการคว่างพวกขวดก้อนหินไม้ปลาใส่กันอย่างดุเดือดเลย
ปัญหาคือเดี๋ยวจะไปโดนคนอื่นเรียกได้ว่าคนอื่นที่เขาไม่เกี่ยว
โดนลูกหลงไปด้วย เนี่ยไม่ใช่แค่คนนะรถยนต์เออหรือบ้านชาวบ้านเขาก็จะเดือดร้อนเสียหายไปด้วย
แล้วสุดท้ายใครจะรับผิดชอบล่ะคะ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีระบุข้อความไว้ด้วยว่า หลังจากที่วัยรุ่นพวกนี้ตีกันหนำใจแล้ว ว่า
ตำรวจก็มาระงับเหตุ อาจจะมาช้าไปหน่อยหรือเปล่า

ไม่ได้มาตำหนิเรื่องการปฏิบัติหน้าที่นะเชื่อว่าตำรวจก็พยายามอย่างเต็มที่แหละ
ขณะที่ชาวเน็ตออกมาตำหนิวัยรุ่นที่ก่อเหตุนั่นแหละ
แล้วก็แนะนำให้ทางตำรวจตามจับตัวมาดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดให้หมด
ย้ำว่าเด็ดขาดและจับให้หมด

ถูกค่ะทีนี้ฝั่งคุณตำรวจว่ายังไง
พันตำรวจโทชัยวัดใจสบายรองผู้กำกับการสภเมืองชัยภูมิบอกว่า
ตอนนี้นะยังคงต้องรอให้ผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความก่อน
แล้วถ้าหากมีทรัพย์สินเสียหายหรือมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ตำรวจจะนำตัวผู้ก่อเหตุมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอน
คือคุณตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
คือก็ไปถึงที่เร็วที่สุดแหละ

จับมาให้ได้ทุกคนมาเดิมเนินคดีให้เด็ดขาด

สักพักจอดข้างทางแล้วถือมีดมาเลยอะครับ

ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ได้แซง
ขอโทษ หลบหลบผมหลบรถในปั๊มขอโทษ ไม่เห็นจริง
เอามีดมาฟันกูเลย เฮ้ย
ผมผมสนับสนุนให้พี่เขาพูดอย่างนี้นะมันจะได้ไม่มีเรื่อง
ขอโทษขอโทษไปก่อนเลย ไม่รู้ว่าถูกผิดอะไรยังไงแหละ จะได้ จะได้ไม่มีเหตุการณ์รุนแรง จริง ขอโทษก่อน

แต่ถามว่าทำไมต้องวิ่งมาอย่างนี้มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไปดูกันหน่อยคุณชิสา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ในคลิปจะเห็นว่ามีคนขับรถพ่วงจอดรถแล้วก็ถือมีดดาบอย่างยาวมาเลยอะ

วิ่งเข้ามาจะทำร้ายคนขับรถอีกหนึ่งคันโอ้โหคนที่เขามีกล้องหน้ารถน่ะเขาต้องรีบบอกขอโทษขอโทษเลยนะ
ใช่ค่ะสุดท้ายเนี่ยนะคะคนที่ถือมีดเนี่ยก็กลับมาที่รถเหมือนเดิม
ส่วนเจ้าของคลิปที่เห็นอยู่นี้นะคะคือเป็นของคุณรัฐพงศ์บอกว่า
ตัวเขากำลังขับรถพ่วงบรรทุกน้ำอัดลมไปส่งที่สกลนคร
ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะหลุดไฟแดงมาหลุดมานิดเดียวก็ขับมาเรื่อย
ขับมาเลนซ้ายความเร็วประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็สังเกตเห็นแล้วแหละว่าข้างหน้านี่นะมีรถบรรทุกน้ำมันกำลังจะเลี้ยวออกจากปั๊ม
เขาก็เลยตัดสินใจออกเลนขวาเออออกเลนขวานะ
เพื่อที่จะให้รถบรรทุกอีกคันออกจากปั๊มน้ำมันได้สะดวก
แล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขามองกระจกหลังแล้วนะว่าไม่มีรถออกมา
เขาก็เลยเปลี่ยนเลนใช่ไหมคะก็ตบไฟเลี้ยวเข้าเลนอะไรตามปกติ
แต่สักพักนึงค่ะคุณผู้ชมรถบรรทุกคันที่ก่อเหตุนี่นะ

แล้วก็ปาดหน้าแบบนี้แล้วก็จอดค่ะ
สุดท้ายก็เป็นอย่างที่คลิปที่เราเห็นตอนต้นเนี่ยนะคะ

ก็คือสาเหตุนะครับเขาก็คาดว่าน่าจะมาจากที่
เหมือนกับว่ารถของตัวเขาเองตอนที่เบี่ยงออกขวาเนี่ยมัน
เหมือนกับว่าไปตัดหน้าเขาไ ปขวางไม่ให้รถพ่วงคันหลังเนี่ยแซงขึ้นมา เขาก็เลยเหมือนไม่พอใจพอทำการแซงได้ก็ตบเข้าซ้ายข้างทางแบบนี้แล้วหวังว่าจะลงจากรถมาเคลียร์กัน แต่อย่างที่เคยฝากเตือนหลายครั้ง ค่ะ เออ ค่ะเออค่ะ
พออารมณ์มันขึ้นมันเคลียร์ไม่รู้เรื่องหรอกครับ
มีแต่อารมณ์ทั้งนั้นแหละ แล้วเนี่ยถือมีดดาบมาอย่างเงี้ยเห็นไหม
ภาพจากกล้องหน้ารถเขาก็บันทึกเอาไว้ได้
เอามาเผยแพร่ไว้อย่างนี้แล้วผมไม่แน่ใจว่าไปแจ้งคงแจ้งความไว้หรือยังนะ
แต่ถ้าเอามาโพสต์ไว้อย่างนี้อย่างเดียวผมว่าบางทีมันอาจจะไม่พอ
ถ้าอยากจะช่วยกันจริงนะในการที่จะแบบว่าทำให้คนที่เขาหัวร้อนยับยั้งชั่งใจในเรื่องนี้

แล้วส่วนใหญ่รถบรรทุกเขาจะมีการปิดป้ายบอกนะว่าถ้ารถขับไม่สุภาพเนี่ย
สามารถโทรแจ้งได้ที่ไหนอาจจะเป็นบริษัทต้นสังกัดหรือว่าบริษัทเจ้าของขนส่งก็ได้

จะแก้ไขอะไรก็ให้มันถูกทางความรุนแรงมันไม่ใช่ทางออกครับ
เรื่องหนึ่งค่ะคุณชนะเป็นเรื่องความเดือดร้อนของคนขับแท็กซี่
นะคือพี่แท็กซี่เขาก็ตั้งใจทำมาหากินแต่สุดท้ายมาโดนลูกค้าโกงค่ามิเตอร์ซะอย่างนั้น
เอาแล้วเขาวิ่งหนีพี่เหรอเมื่อกี้ ค่ามิเตอร์กี่บาท

ทุกคน คือสงสารลุงเขามากเลยค่ะ ลุงเขาแบบเจอแบบ คนนั่งรถตู้นั่งรถแท็กซี่แล้วก็แบบ
ลงรถเสียค่ามิเตอร์แล้วก็วิ่งหนีเลย
เอ้ยเขาเรียกว่าไงนะ ลงจากรถแล้วก็ หายไปเลยอะ
นิสัยเสียเนาะหกสิบบาทเองอะก็ยังไม่จ่าย โอ้น่าเห็นใจค่ะ
บาท ไม่จ่ายแล้วหนีไปเลย
เนี่ยค่ะคนที่ถ่ายคลิปก็เหมือนเป็นผู้โดยสารคนที่มาขึ้นรถต่อจากคนที่ไม่จ่ายเงิน

เห็นใจลุงขับแท็กซี่นี่มากเลยอะนะคะ
เดือดร้อนจริงหกสิบบาทมันก็มีความหมายอะ
คือเจ้าของคนขับแท็กซี่เขาก็พยายามลงไปตามนะ
ไปตามคนที่เขาเบี้ยวอะแต่ก็ไม่เจอค่ะ
สุดท้ายก็คือชวดเงินหกสิบบาทไปเลย
แล้วเจ้าของคลิปที่เขาโพสต์เอาไว้เนี่ยนะฮะ

เพื่อให้ได้รู้ว่าคลิปนี้มันมีเรื่องราวอย่างไร
เขาบอกว่าเรื่องนี้มีอยู่ว่าคนที่นั่งแท็กซี่มาตอนแรกกับพี่คนนี้เนี่ยนะ
มาแถวคลองเตยพอลงจากรถแล้วเนี่ย

หายไปเลยทีนี้ทำไงอะคนที่เขาขึ้นมาต่อเนี่ยนะ
เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็บอกเรื่องราวนี้ให้ชาวโซเชียลได้รับรู้

เขาก็บอกพี่แท็กซี่ว่าพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาหายไปแล้วก็ปล่อยไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะจ่ายให้เองหกสิบบาท
อันนี้ชื่นชมผู้โดยสารคนนี้ด้วยนะ
แต่พี่แท็กซี่เขาบอกว่าไม่เอาไม่ได้มันคับแค้นใจ
เขารู้สึกว่าเขาต้องไปเอาเงินหกสิบบาทเนี่ยจากไอ้คนที่ไม่ยอมจ่ายนี่แหละ
ส่วนตัวน้องคนนี้ที่มานั่งต่อเนี่ยมันมันลำบากน้องเปล่าน้องไม่ได้เกี่ยวด้วยเลย
ของน้องเลยไม่ต้องมาชดใช้แทน
พี่แท็กซี่เขาก็เลยเอาขับไปอีกนิดนึงไปในจุดที่สามารถหาแท็กซี่คันใหม่ได้ง่าย
แล้วให้น้องคนนั้นลงเพื่อไปขึ้นรถคันใหม่ส่วนตัว

เขาบอกว่าเขาจะวนกลับไป

แต่ถามว่าเจอไม่เจอ

อาศัยคุณตำรวจดีกว่าไม่ว่าจะกี่บาทโดนโกงไว้ไปแจ้งความไว้เถอะฮะ
ผมไม่แน่ใจหรอกนะว่าคุณคิดยังไงกับพี่แท็กซี่คนนี้
แต่ผมว่าถ้าเป็นไปได้ไปแจ้งความซะแล้วไม่ต้องไปหาเอง

งั้นไปแจ้งความไว้ก่อนถูกต้องนะคะแล้วก็ให้คุณตำรวจพยายามหาหลักฐานกันไปนะคะ
เชื่อว่าก็เป็นเรื่องความเดือดร้อนที่พี่เขาไม่อยากจะเจอนะคะ
มาดูอีกหนึ่งเรื่องเปลี่ยนอารมณ์สนุกสนานกันบ้างดีกว่า
คอนเทนต์ในโซเชียลดูแล้วก็ขำดี
อย่างเช่นคอนเทนต์นี้โอ้โหมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาตั้งใจทำคอนเทนต์ออกมาดูครับขำสนุกสนุก
แต่พอทำเสร็จแล้วเฮ้ยไม่สนุกเลยฮะ

ข่อยแพ้ยางอันนี้
ข้อยแพ้ยางต้นผงชูรส
ข่อยเป่าจั่งซี้เลยเด้ เป่าแบบมั่นใจเลย
สุดท้ายยางมันกัดพี่ศพข่อย
ปานแองเจลิน่าโจลีว่าที่เนี่ย

เจ้าเบิงเจ้าเบิงที่ซบคอย

ปากที่แบบเบิร์นมากเลยนะคะ
ปากปากเหมือนแองเจลิน่าเจอลี่ว่าสั้น

เออเป็นนางแบบแบบอินเตอร์
ดูสิปากเจอปากบวมแบบที่หลายคนกำลังฮิตไง
แต่ไม่ฮิตด้วยหรอกมันแพ้ยาง

แกทำคอนเทนต์ด้วยการนำกิ่งต้นผงชู

อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วเพลงเป้าเมื่อสายัน เพลงสัญญาเมื่อสายัน

ไอ้ต้นที่ว่าไอ้ต้นผงชูรสหรือว่าต้นชายา
หน้าตาใบมันจะเป็นอย่างนี้
แต่ตัวน้องอ๋อยแกไม่รู้มั้งว่าต้นนี้
โอ้โหพิษยางมันร้ายแรง
โหเรียกว่าปากบวมตุ๋ยเลยอะ
คุณแล้วที่สำคัญ น้ำลายไหลไม่หยุดเลย
มันอาจจะทำให้กล้ามเนื้อริมฝีปาก
ควบคุมการหลั่งของน้ำลายไม่ได้

มันแก้ไม่ได้นะไปถีบต้นผงจุรสเนี่ยเออ

ดูแล้วก็ถือว่าได้คอนเทนต์

ว่าต้นไม้บางต้นคุณต้องระวังนะ
ไปเล่นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ถูกค่ะแต่ยังไงก็ขอบคุณด้วย
กับคลิปสนุกสนานนี้ของเธอนะไปดูตัวอย่างของการเป็นสามีที่ดีกันบ้างนะคุณชนะค่ะ
เมื่อคุณสามีคนนี้เขายอมทำทุ่มสุดตัวเพื่อให้ภรรยาได้ภาพสวยแบบนี้ค่ะ
เอาไปเลยสิบเต็มสิบไม่มีหักแต่ว่าเบื้องหลังของภาพสวยนี้มันเป็นอย่างนี้
คุณดูค่ะคืออยากจะไปยืนเชิดเหนือน้ำสวยแต่ทำยังไงอะขาไม่ถึง
ต้องอาศัยคุณสามี เป็นผู้ช่วย ตาย
คุณพระสามีเขาต้องยอมอะยอมกลั้นหายใจนานขนาดไหนกว่าจะได้ภาพสวยแบบนี้
ไม่รู้ตอนนี้ชีวิตคุณสามีเป็นยังไงไปตามต่อในติ๊กต๊อกกุ้งบางปูหนึ่งเก้าเจ็ดแปดแล้วกันนะคะ

ชื่นชมชื่นชมทุ่มเทเพื่อภาพสวยของเมีย

เออคุณจูด้งเขาไปทำอะไรอะ
ไปสัญจรไปเสาะแสวงหาอะไรต่างที่น่าสนใจ

แล้วเขาต่อยอดสู่ธุรกิจสปา
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยนะครับ
ในช่วงของสบัดทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมจูด้ง
แล้ววันนี้ครับที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี้ก็คือเกลือนะครับผม
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่าเกษตรกรการทำนาเกลือเขามีวิธีอย่างไรบ้างครับ
ถ้าอยากรู้แล้วตามผมมาเลยครับ
อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้
ถือว่าเป็นแหล่งทำนาเกลือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยครับ
มีพื้นที่ทำนาเกลือกว่าสองหมื่นไร่
ที่เห็นกองขาวอยู่เต็มนาเกลือแบบนี้
ก็คือเกลือทะเลที่เรานำมาปรุงอาหารกันนั่นเองแหละครับ
ขั้นตอนแรกการทำนาเกลือเริ่มที่ยังไงฮะ
สมมติว่าเรามีเนื้อที่อยู่ร้อยไร่
เราก็จะต้องแบ่งเนื้อที่เป็นสี่ส่วนนะ
ส่วนแรกก็คือนาข้างแล้วก็มานาตากน้ำแล้วก็มานาดอกแล้วก็มานาหวาง

สรุปก็คือเขาจะสูบน้ำทะเลมาที่นาขัง
แล้วก็ปล่อยไปที่นาตากเพื่อให้มันเกิดดีกรี

แตะเพื่อให้แตกแตกออกจากกัน

จะได้โกยได้ง่ายนะครับคุณผู้ชม
ตอนแรกเห็นพี่เขาแซะเกลือกันดูง่ายจริงเลยนะครับ

แต่ว่าพอมาลองทำจริงแล้ว
มันไม่ง่ายเลยนะครับ

ที่เขาลากกันสองสามคนนั้นเขาเรียกว่าอะไร
หัวชักเกลือสำหรับลากเขามาลวง
วัวชักเกลือที่ชาวบ้านแหลมเรียกกันจริง
คงมาจากรูปร่างหน้าตา
ที่คล้ายคันไถที่เอาไว้ผูกกับวัว
เวลาทำนาในสมัยก่อนนั่นเองครับ
หลังจากที่เราลองวัวชักเกลือแล้วเราจะใช้
ถาแล้วแต่สำเนียงอะนะครับ ปึ๊บดึงปึ๊บ ยกแบบนี้โอเค พยายามอย่าให้ดินติดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สวย ใช่ใช่ หลังจากที่ทำกองเกลือจนเป็นภูเขาย่อมย่อมเต็มนาเกลือแบบนี้แล้ว ขั้นตอนต่อจากนี้ก็จะเป็นการขนเกลือไปใส่ยุ้งครับ
ร้อนด้วยนะครับแต่ว่าผมต้องขอตัวไปพักผ่อนทำสปา
นวดเท้ากันสักหน่อยแล้วล่ะ นี่เลยครับคุณผู้ชมผมมาที่นี่ครับ
จากเกลือแกงกว่าจะมาสู่การเป็นสปาเกลือ

เริ่มจากที่ว่าพี่เขามีนาเกลือเป็นของตัวเอง
แล้วก็เลยเอ๊ะคิดค้นว่ายังไงจะต่อยอดผลิตภัณฑ์
นอกจากเกลือที่เอาไปทานแล้วก็มาสปาเท้าเนี่ย

ก็จะมีเป็นเกลือขัดหน้าเป็นสบู่ดอกเกลือ
เป็นเกลือขัดผิวโลชั่นบำรุงผิว
ครบวงจรตั้งแต่หัวจดเท้าเลยค่ะ
ที่นี่ก็จะมีบริการนวด มีนวดตัว มีนวดเท้า ครับ
มีคอร์สขัดหน้านะคะ คอร์สละสามร้อยบาท

แล้วก็กลุ่มอาชีพเกลือทะเลกังหารทองด้วยนะครับ
ที่พาพวกเราไปทำความรู้จักกับอาชีพแบบนี้

อย่างน้องจูด้งเขาได้เอาสบู่เกลือมาฝากดิฉันด้วย

คุณไปเองคุณเชิญไปเองเลยค่ะ
มีโอกาสอยากจะไปลองทำบ้างนะ

เรื่องนี้บ้างครับคุณผู้ชมครับมิติใหม่ของการประชันวิสัยทัศน์ของผู้สมัคร

ผู้ว่ามหานครท้าด่วน
นโยบายของผู้สมัครที่หลายคนฟังแล้วงงจุงเบย

รายการนี้การันตีความสนุกด้วยพิธีกรฝีปากกล้านันเน็กครับ
แล้วมาดูค่ะผู้สมัครจะฟาดฟันวิสัยทัศน์กันแบบไหนนะคะ

วันนี้ค่ะออกอากาศวันแรกนะคะเวลาหกโมงเย็น
และจะออกอากาศแบบนี้ทุกวันพฤหัสบดีตลอดเดือนพฤษภาคม
ถ้านับเวลาแบบเรียลไทม์นี่ก็ประมาณอีกสักสองชั่วโมง
จะได้ดูแล้วนะอดใจไม่ไหวแล้ว
เอางี้ไปดูตัวอย่างก่อนไหม ว่าเล้าใจขนาดไหนครับ ดีเลย
ว่ามหานครท้าดวล

กับเกมโชว์ที่มีเดิมพันธุ์ด้วยอนาคตของกรุงเทพมหานคร
ชีวิตจากนี้ต้องไม่เหมือนเดิมกทม
มาพูดเมื่อเก้าปีแล้วตอนสมัครผู้ว่ากทมว่า

และปัญหานี้อยู่ในอันดับที่

เริ่มตอนแรก วันพฤหัสบดีที่ ห้า ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมติดตามให้ดีกันในรายการ
ผู้ ว่า มหานคร ท้าด่วน ผู้ ว่า มหานครท้า ด่วน
โมงเย็นวันนี้ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ
ช่วงนี้พักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
กลับมาในเบรกนี้หนักใจอยู่เหมือนกันนะ

มันไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะบรรยายยังไงจริงคุณชิสา

คุณชิสาคุณดูเอาแล้วกัน

ดิฉันเข้าใจความรู้สึกคุณแล้วว่าไม่รู้จะพูดยังไงจริง

อุปสรรคของการใส่ผ้าถุงหรือว่ากระโปรงยาว

เนี่ยเราก็ต้องให้คนอื่นมาช่วยงัดช่วยแงะช่วยแกะออกให้

ก็ยังดีอยู่จริงไม่เจ็บเท่าไหร่

เออเอายังไงก็ระวังกันด้วยนะคะ
เกมกราฟศูนย์สี่สองเก้านะครับ

เป็นจังหวะพลาดแต่ก็พลาดด้วยความสนุก
ก็เลยจบท้ายที่ความสนุกสนาน
ค่ะมีสิ่งดีมอบให้กับคุณผู้ชมเช่นกัน
นั่นก็คือผู้โชคดีสองท่านค่ะ
ท่านแรกนะครับก็คือคุณสุปรานีครับ
บอกว่าจะมามอบเพลงอกหักไม่กล้าบอกผัวให้กับพิธีกร

เชื่อแน่ว่าคุณชนะต้องไปตามฟังนะคะ
อีกท่านหนึ่งค่ะยินดีกับคุณอุทัยทิพย
บอกว่าชอบเพลงค่าน้ำนมนะคะ
เพราะว่าเป็นเพลงที่ฟังทีไรก็น้ำตาคลอคิดถึงคุณแม่ที่เสียไปแล้วด้วยค่ะ

ได้รับกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาทจากบิ๊กซี

รับโทรศัพท์ด้วยนะคะส่วนท่านใดที่พลาดไปไม่เป็นไร

ติดตามความน่ารักของคุณพ่อท่านหนึ่งสายกวนจริง
ปิดท้ายรายการนะแล้วก็ข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่แล้ว

ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ